ท่านผู้ชมครับมีชายคนหนึ่งถูกฆ่า
ตัดหัวทิ้งน้ำที่กาญจนบุรี
เผื่อใครรู้เบาะแสจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่
เพราะว่าเขาก็มีสัญลักษณ์ตามร่างกายอยู่นะครับ
เป็นผู้ชายที่ศักดิ์รูปหานุมานนะฮะ

ศพนี่ลอยกลางแม่น้ำแควร์ที่กาญจนบุรีนะครับ
ตำรวจสพไซโยกได้รับแจ้งจากชาวบ้านแล้วก็ทีมกู้ภัยนะครับ
บอกว่าพบศพชายที่ไม่มีศีรษะแล้วก็ข้อมือนะฮะข้อมือทั้งสองข้างเลย
ลอยมาตามแม่น้ำแควน้อยเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีก็นำศพขึ้นมาไว้ที่บริเวณริมแม่น้ำบ้าน ที่หมู่สี่นะครับตำบลท่าเสานะครับ
ก่อนจะประสานกับทหารแล้วก็แพทย์นะฮะให้มาตรวจสอบนะครับ
ถูกตัดศีรษะไปแล้วรวมทั้งข้อมือถูกตัดออกไปทั้งสองข้างด้วย
แต่ว่าที่แขนซ้ายของศพเนี่ยมีรอยสักรูปฮานุมานอยู่ ที่เอวมีเศษผ้าคล้ายกับผ้าถุงพันรอบไว้นะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงก่อนที่จะมีผู้พบศพ
จากการสอบสวนเบื้องต้นชาวบ้านในบริเวณดังกล่าวบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ตายเป็นใคร
แล้วก็ไม่มีการแจ้งคนหายไว้ด้วยนะครับในท้องที่ของจุดที่เกิดเหตุ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่านะฮะ
ส่วนฆาตกรเจ้าหน้าที่เชื่อว่าต้องมีไม่ต่ำกว่าสองคนนะครับ
แล้วที่บริเวณพบศพลอยมาก็มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวในระยะเวลาสองวันที่ผ่านมาด้วย
คิดว่าคงจะพัดพาศพมาจากด้านเหนือน้ำที่ไกลพอสมควร
เพราะว่าสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยถ้าพัดมาเนี่ยโหถ้าย้อนขึ้นไปนี่ถือว่าไกลนะฮะ
แล้วก็อาจจะเลยขึ้นไปถึงพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ
ซึ่งมีชุมชนแรงงานต่างด้าวอยู่ใกล้แม่น้ำแควน้อย ในหลายพื้นที่ก็เป็นได้
ศพที่พบตอนนี้เจ้าหน้าที่นำส่งสถาบันนิติเวศนะครับ
เพื่อจะชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็จะสืบสวนหาเบาะแสต่อไปว่าผู้ตายเป็นใคร
หลังจากนั้นก็จะได้ขยายผลต่อสำหรับคนร้ายที่ก่อเหตุนะฮะ

ใครมีบ่อแสก็แจ้งได้นะครับที่สภ.ไซโยกนะครับที่กาญจนบุรีนะฮะ